เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ มีนาคม
เหนือน่านฟ้าสากลบริเวณทะเลดำ
บินตรงเข้ามาจากด้านหลัง และสาดน้ำมันใส่
ก่อนจะบินตรงเข้าหาเฉี่ยวใบพัดของโดรนสหรัฐ
การโจมตีนี้ทำให้โดรนมูลค่า สามสิบสอง ล้านดอลลาร์ตกลงสู่ทะเลดำ
การเผยแพร่คลิปวิดีโอความยาว สี่สิบสอง วินาที
มีขึ้นหลังจากกองทัพรัสเซียออกมาปฏิเสธว่า
เครื่องบินขับไล่รัสเซียไม่ได้ชนโดรนสหรัฐ
แต่โดรนสหรัฐได้หลบเครื่องบินรบอย่างแรงและตกลงไปในทะเลเอง
โฆษกกลาโหมสหรัฐกล่าวว่า มีข้อบ่งชี้ว่ากองทัพรัสเซีย
กำลังพยายามเข้าไปเก็บกู้ซากโดรนที่ตกในบริเวณน้ำลึก
ในขณะที่สหรัฐมั่นใจในหลักฐานที่นำมาเผยแพร่ในครั้งนี้
ใช้การควบคุมทางไกล เป็นอาวุธสำคัญของกองทัพอากาศสหรัฐ
ใช้ทั้งสอดแนม จู่โจมทางอากาศ
และนี่คือโดรนที่เคยออกปฏิบัติการที่ลือเลื่องไปทั่วโลก
อย่างการโจมตีสังหารกาเซสุไลมานี
ผู้นำกองกำลังคุดหน่วยรบพิเศษของอิหร่าน
บริเวณใกล้สนามบินกรุงแบกแดดของอิรักเมื่อปี
บินได้นาน สิบสี่ ชั่วโมง มีจุดติดตั้งอาวุธ หก จุด
ติดตั้งขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นดิน แปด ลูก
ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศประสิทธิภาพทำลายล้างสูง สอง ลูก
และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์อีก สอง ลูก

ได้ถูกปรับปรุงโปรแกรมควบคุมการบินให้ไกลขึ้น
เพิ่มน้ำหนักบรรทุกมากขึ้น เพิ่มถังเชื้อเพลิงใหญ่ขึ้น
บินได้นานถึง สี่สิบเก้า ชั่วโมง
ความรู้สึกเหมือนกับหัวเราะ